ช่วงนี้เราต้องมาติดตามสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะ
เพราะถือว่าวิกฤตหลายจังหวัดเหมือนกัน
ล่าสุดในกรุงเทพมหานครเองค่ะก็มีการประกาศเตือนนะคะ
สถานการณ์น้ำสำหรับใครที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็อยู่แนวนอกที่เป็นคันกั้นน้ำในพื้นที่เจ็ดเขต
เขาบอกว่าน้ำจะท่วมสูงประมาณช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าตุลาคมนี้นะคะ
ภาคกลางเนี่ยจะมีการระบายน้ำลงมาในพื้นที่ตอนล่างผ่านเขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
เพราะฉะนั้นพื้นที่ท้ายเขื่อนพระรามหกเนี่ยเขาบอกว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นจากระดับปัจจุบันอาจจะขึ้นมาถึงระดับสองเมตรครึ่งหรือว่าสองเมตรแปดสิบในช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าตุลาคมนี้
เพราะฉะนั้นท่านต้องไปดูระดับน้ำแถวบ้านท่าน ใช่ค่ะ
สมมุติว่าตอนนี้อยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบ อ่าแปลว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาอีก อาจจะไปถึงสองเมตรสามถึงสองเมตรแปดสิบ
ใช่ค่ะซึ่งทางกรุงเทพเองเนี่ยมีการเตือนประชาชนที่อยู่นอกแนวคันป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ครับ ตรงคลองบางกอกน้อยแล้วก็คลองมหาสวัสดิ์ค่ะ บ้านเรือนตรงนั้นเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ชุมชน สองร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน เจ็ด เขตด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะที่ฉันอ่านให้ฟังเขตดุสิตพระนครสัมพันธวงศ์บางคอแหลม
ยานนาวาบางกอกน้อยแล้วก็คลองศาลใครที่อยู่ในเจ็ดเขตนี้เตรียมตัวเลยนะคะ
เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์และขนย้ายสิ่งของเอาไว้ที่สูงแต่ล่วงหน้าไว้เลย
ครับ ส่วนนอกจากกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยยังมีอีกแปดจังหวัดนะคะที่รับผลกระทบจากน้ำที่สูงขึ้น
ชัยนาธค่ะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลโพนางดำออกแล้วก็ตำบลโพนางดำตก
แล้วก็อำเภอสัพพยา สิงห์บุรีแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดเสือข้าม
สิงห์อำเภออินบุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีแล้วก็อำเภอพรมบุรีนะคะ
จังหวัดอ่างทองคลองผงเพงแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดชัยโยอำเภอชัยโย
แล้วก็อำเภอป่าโมกลบบุรีค่ะริมสองฝั่งแม่น้ำป่าศักดิ์ที่อำเภอพัฒนานิคมนะคะ
พระนครศรีอยุธยาที่คลองบางบานแล้วก็ริมแม่น้ำน้อยในอำเภอเสนา
ตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่ แล้วก็ริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสัก
อำเภอท่าเรืออำเภอนครหลวงแล้วก็อำเภอพระนครศรีอยุธยา
จรดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สระบุรีนะคะริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสัก
อำเภอวังม่วงอำเภอแก่งคอยอำเภอเมืองอำเภอเสาให้
แล้วก็อำเภอบ้านหมอรวมถึงปฐุมธานีแล้วก็นนทบุรีนะคะ
ตรงพื้นที่รุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ครับก็เตรียมพร้อมกันด้วยนะฮะตอนนี้น้ำเนี่ยมาถึงแล้วนะครับ
คือต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์แล้วก็คือยกของขึ้นที่สูงได้
ก็รีบยกแต่เนิ่นเอาไว้เลย พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
คุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่ในกรุงเทพโดยเฉพาะพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำนะฮะ
ใช่ค่ะ นนทบุรีนะนนทบุรี
นี่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลผ่านเหมือนกันล่าสุดวันนี้เนี่ย
เกาะเกร็ดนะท่าน้ำนนค่ะน้ำนี่ขึ้นมาแล้ว ปริ่มขึ้นมาเลย
ตอนนี้รอรายงานสดอยู่จะเห็นฮะข้างหลังนี่คือสารากลางหลังเก่า
น้ำปริมแล้วนะ คือมันขึ้นมาจากแม่น้ำแล้วนะฮะ
เดี๋ยวติดตามจากคุณชมพู่สรรพัฒน์นะครับรายงานสดเข้ามาครับ
ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณท่าน้ำนมนะคะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูระดับน้ำที่มีการเพิ่มสูงขึ้นในตลอดทั้งวันนะคะ
โดยมวลน้ำที่บริเวณท่าน้ำนนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
เป็นระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะ
โดยมีระดับน้ำสูงอยู่ที่จากปริมาณที่วัดไว้อยู่ที่สองเมตรสิบเซนติเมตรค่ะ
ในขณะเดียวกันระดับน้ำนะคะถือว่าเป็นจุดที่มีความเสี่ยงในการที่จะเอ่อล้นเข้ามา
บริเวณพื้นที่ท่าน้ำนนเป็นอย่างมาก
และบริเวณแนวด้านข้างของท่าน้ำนนในขณะนี้นะคะที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นอยู่
เป็นแนวพื้นที่ที่อยู่บริเวณขนานกับท่าน้ำนนท
แล้วก็รุ่มแม่น้ำรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ซึ่งจะพบว่ามีกระสอบทรายจำนวนหลายกระสอบมาวางวางเป็นแนวกั้นน้ำค่ะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำแม่น้ำเจ้าพญากรณีที่มีการเอ่อล้นเข้ามา
เข้าไปในพื้นที่ของชุมชนนะคะ
นี่คือตลอดแนวของกระสอบทรายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการเตรียมความพร้อมในจุดเสี่ยงจุดนี้
ที่จะมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นในช่วงของการประกาศเฝ้าระวังในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าตุลาคมนะคะ

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่จะเป็นภาพที่มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานช่างของเทศบาลนครจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ซึ่งก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่นำเครื่องมาสูบน้ำ
เป็นการสูบน้ำที่ท่วมอยู่ที่บริเวณริมถนนนะคะออกจากพื้นที่นะคะเพื่อที่จะระบายน้ำออกไป
ซึ่งมีการดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงในเวลานี้
และก็พบว่าตลอดทั้งวันวันนี้บริเวณถนนยังคงสามารถที่จะสัญจรไปได้ตามปกติ
มีการเปิดขายของแล้วก็มีการสัญจรไปมายังคงไม่ได้มีการปิดการจราจรหรือว่าห้ามไม่ให้รถเข้ามาแต่อย่างใดนะคะ
ในขณะเดียวกันถัดไปจากหอนาฬิกานะคะด้านหลังก็จะเป็นแนวกองอำนวยการที่มีการจัดตั้งขึ้น
เพื่อที่จะบรรจุกระสอบทรายเตรียมความพร้อมในการรับมือในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าตุลาคมนี้นะคะ
เพื่อที่จะป้องกันสถานการณ์น้ำในกรณีที่มีความเสี่ยงในจุดนี้ด้วยค่ะ
สำหรับสถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยาภายหลังจากที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ
ประกาศเตือนระดับน้ำที่สูงขึ้นจากอิทธิพลของร่องมรสุมผ่านภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคกลางนะคะ
ที่มีจุดสำรวจนะคะที่เป็นความเสี่ยงน้ำท่วมของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณศาลหลักเมืองนนทบุรีเดิมเขตบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
แล้วก็ชุมชนที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาพบว่ามีปริมาณน้ำล้นตลิ่งเข้ามาท่วมใต้ถุนบ้าน
แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะทางเดินบริเวณรอบบ้านมีระดับน้ำที่สูงขึ้นถึงระดับหัวเข่าค่ะ
ชาวบ้านต้องมีการนำกระสอบทรายมาวางเรียงไว้นะคะเพื่อที่จะเป็นแนวทางเดินเข้าตัวบ้าน
นางสาวทิพรัตน์ผู้กุลอายุสี่สิบแปดปีชาวบ้านริมศาลหลักเมืองเก่า
ระบุนะคะว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาปีนี้มาช้ากว่าทุกปี
แต่ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็ไหลเข้าตัวบ้าน
ทำให้สูงขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมาในวันเดียวกันนี้นะคะ
ทางครอบครัวของนางทิพรัฐเองก็มีการตีไม้อัดค่ะ
เพื่อเป็นฐานแล้วก็ปูพื้นในการยกระดับความสูงของบ้าน
แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการยกของขึ้นที่สูง
หากมวลน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นในคืนนี้
ความเสียหายเบื้องต้นที่ทีมข่าวพบนะคะจะเป็นเรื่องของตู้เย็นพังเสียหาย
หม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กถูกน้ำท่วมจนชำรุดเสียหายทั้งหมดค่ะ
ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนเบื้องต้นทำอะไรคะเนี่ย
แล้วก็ไม้ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อันไหนจมก็ปล่อยมันลอยไปก่อนปล่อยมันจมไปก่อน
เมื่อวานนี้มีอะไรเสียหายบ้างน้ำสูงระดับไหน
ก็มีตู้เย็นพังเพราะว่ามันท่วมขึ้นมาเก็บไม่ทัน
ด้านของนางเฉลิมศรีศรีเมืองอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบได้บอกกับทีมข่าวนะคะว่า
ปีนี้ระดับน้ำสูงขึ้นกว่าทุกปี
มีสัตว์มีพิษค่ะไม่ว่าจะเป็นตะขาบหรือว่างู
โดยเฉพาะงูเหลือมที่เข้ามากินไก่ที่เล้าหลังบ้าน
เนื่องจากบ้าบ้านของนางเฉลิมศรีนะคะ
ได้มีการเลี้ยงไก่ไว้กว่าห้าสิบตัว
ถูกงูแล้วก็สัตว์มีพิษเลื้อยเข้ามากัดกินตายไปหลายตัว
และก็พบว่าวันนี้นะคะนางเฉลิมศรีเองได้มีการเตรียมยกพื้นที่บ้านให้สูงขึ้นเช่นเดียวกัน
เพื่อที่จะเตรียมยกของขึ้นที่สูงแล้วก็ปล่อยไก่ออกจากกรง
เพื่อให้หนีน้ำท่วมได้ทันเวลาค่ะ
พวกประเภทงูอะตะขาบอะไรพวกนี้แหละมันจะมีมา

เมื่อคืนมาตัวเดียวเขาส่วนมากมาทีละตัวสองตัวเที่ยวก่อนก็มา
แต่ตัวใหญ่โอ้โหใหญ่มากหนักยี่สิบกว่ากิโล
บนเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทั้งเจ็ดหมู่บ้าน
มีทั้งหมดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หลังคาเรือนค่ะ
ถูกน้ำท่วมเสียหายไปหลายร้อยหลังคาเรือน
ตั้งแต่ทีมข่าวลงพื้นที่มานะคะคุณผู้ชมมาจนถึงห่างจาก
พื้นที่ท่าน้ำมาประมาณห้าสิบเมตร
พบว่าโรงเรียนปรมัยยิกาวาส
สนามกีฬาอาคารเรียนรวมถึงสาลาริมน้ำ
แล้วก็แผงร้านค้าต่างๆบนเกาะเกร็ดนะคะ

บ้านเรือนของประชาชนตลอดแนวสองฝั่งข้างทางของถนน
ซึ่งเป็นถนนเส้นทางท่องเที่ยวรอบเกาะเกร็ดนะคะ
ได้มีพื้นที่น้ำสูงขืนสูงถึงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ใต้ถุนบ้านมีน้ำท่วมขังเช่นเดียวกัน

ชุมชนแล้วก็ชาวบ้านได้มีการยกของขึ้นที่สูง
และไม่พบว่ามีกระสอบทรายมาวางกั้นตามแนวหน้าบ้านแต่อย่างใดค่ะ
ขณะที่นายไทม์สิบปะสยามนะคะอายุห้าสิบหกปี
ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลเกาะเกร็ดนะคะ
ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนนะคะแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์บ้านสวยงาม

ก็ได้บอกกับทีมข่าวนะคะว่าวันนี้บ้านได้รับความเสียหาย
ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะพวกหัวโขนหุ่นละครไทย
ถูกน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านจนได้รับความเสียหายทั้งหมด
ส่วนเรือพายที่ใช้ในการสัญจรก็แตกพังเสียหาย

นายชามยังบอกด้วยนะคะว่ายอมรับว่าเครียดแล้วก็กังวลค่ะ
เนื่องจากว่ากลัวน้ำจะสูงขึ้นพร้อมกับกลัวว่าจะลำบากมากกว่านี้
อย่างไรก็ตามนะคะวอนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านเกาะเกร็ดอีกด้วยค่ะ
บอกว่ามันจริงแล้วมันบอกลำบากไหมลำบากแน่
แต่ว่าตัวเกาะเกร็ดเนี่ยก็คือท่วมทุกปี
แต่มาเว้นตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง หกสามเนี่ยไม่ไม่มี
เราทำพิพิธภัณฑ์ไทย ครับ

ก็ล้มหมดฮะเพราะว่าเราเก็บไม่ทัน
อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมตลอดทั้งคืนนี้
บริเวณท่าน้ำนนจังหวัดนนทบุรี
ยังคงจะมีเจ้าหน้าที่มาสูบน้ำแล้วก็ติดตามมวลน้ำ
แล้วก็ปริมาณน้ำที่จะเพิ่มขึ้นตลอดทั้งคืนอีกด้วย
เพื่อที่จะเฝ้าระวังแล้วก็เป็นการเตรียมการในการรับมือ
หากมวลน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นในคืนนี้
นี่คือสถานการณ์น้ำบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
เขตปริมณฑลจังหวัดนนทบุรี
สรัญพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

แล้วก็คอยตรวจสอบจริงถ้าใครที่อยู่ริมน้ำอยู่แล้ว

เพราะสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ